ต้องตามกันต่อว่ากุญสือทีมชาติไทยคนใหม่จะเป็นใครนะครับ

เพราะว่าเดินทางมายื่นโปรไฟล์กันหลายต่อหลายคน
แต่ที่แน่ครับสองคนที่เป็นข่าวที่เสนอกันได้
ก็จะเป็นหนึ่งกุญสือเกาหลีแล้วก็หนึ่งกุญสือญี่ปุ่น
ซึ่งล่าสุดมีรายชื่อมาแล้วครับ

สำหรับเรื่องของการสัญหากุญสือทีมชาติคนใหม่
ที่ขอลดบทบาทไปเพื่อไปเรียนโปรไลเซ็น
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะครับว่า
แน่นอนต้องเร่งหากุญสือคนใหม่โดยเร็วที่สุด
แต่ว่าการตกลงเซ็นสัญญามันก็มีรายละเอียดเยอะมากที่ต้องจัดการ
เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้วางกรอบเวลาที่จะใช้
ในการสัญหาคนที่เหมาะสมมานั่งตำแหน่งกุญสือ
ที่มายื่นโปรไฟล์หลังจากที่ยกเลิกสัญญากับทางเมืองทองไป
สมาคมก็มีการพูดคุยเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่คงต้องพิจารณาความเหมาะสมอีกครั้ง
ส่วนสเปคของกุญซือทีมชาติไทยชุดใหญ่
ไม่ได้มีการกำหนดว่าจะต้องเป็นกุญสือที่เคยผ่านฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาก่อน
ขอให้เป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็สามารถเข้ามาทำงานกับโครงสร้างของฟุตบอลไทยได้
คือสรุปแล้วเนี่ยแต่ก่อนมีสเปคเยอะ
เดี๋ยวนี้ก็คือดูแล้วถ้าทำงานถูกใจกัน

กรอบของโครงสร้างฟุตบอลไทยที่ล่าสุดได้ประธานผู้ในการเทคนิคมา
ก็คงต้องมีการพูดคุยกันว่าใครจะทำงานร่วมกันแล้วเหมาะสมนะครับ
แต่ทุกอย่างมันก็เหมือนการซื้อหวย
ซื้อหวย ซื้อดีก็ดีถูกก็โอเค
ถ้าซื้อหวยไม่ถูก มันก็ไม่โอเค
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ย ถ้า เป็น นายกสมาคมเนี่ยถามว่าอยากจะเอาโค้ชแบบไหน
แน่นอนผมก็อยากได้โค้ชที่สามารถ พาทีมฟุตบอลไทยไปเป็นแชมป์อาเซียน
ไปเป็นแชมป์เอเชียหรือทีมอันดับต้นของเอเชีย
แล้วก็พาทีมฟุตบอลไทยไปบนโลกถ้าผมกำหนดได้
แต่ใครจะรู้ครับว่าเลือกโค้ชคนไหนผลมันจะออกมาอย่างไร
บางครั้งไอ้ที่เราอยากได้หรือเราคิดว่าดีมันก็ไม่ดี
อีกหนึ่งข่าวครับก็มีความต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
กุญสือทีมชาติญี่ปุ่นชุดลุยศึกบอลโลกที่ผ่านมาที่รัสเซียนะครับ
พาทีมญี่ปุ่นเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายก่อนจะไปแพ้เบลเยี่ยม
ซึ่งเป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลกไปนะครับสองต่อสาม
ก็มีการยื่นโปรไฟล์มาเพื่อเสนอตัวคุมทีมชาติไทยเหมือนกันครับ
สมาคมก็เตรียมที่จะเจรจาสัญญาเบื้องต้นกับกุญสือรายนี้เหมือนกัน
ที่ถือว่าเป็นโปรแกรมใหญ่นะครับเตะกันข้ามปีเลยก็คือบอลโลกรอบคัดเลือกครับ
โซนเอเชียรอบสี่สิบทีมสุดท้ายนัดแรกจะเริ่มวันที่ห้ากันยายนนี้
และจะมีการจับสลากแบ่งสายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ